ก็มีทั้งรถหรูเจอรถเล็ก

และทำให้รถเล็กเกิดไฟไหม้เสียหาย
และที่สำคัญมีคนที่ถูกไฟคลอก
เสียชีวิตในรถสามศพเลยนะครับ
ไปดูรถหรูเจอรถเล็กกันก่อนนะฮะ
ที่เกิดเหตุใกล้แยกสุคลทัศวรรค์ลาดพร้าวกรุงเทพ
พบร่างของนางสาวกรยารัฐรอดเอี่ยมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ใกล้กันนั้นพบชายไม่ทราบชื่อได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน

สภาพตัวรถนั้นพังหักงอแล้วก็เสียหายครับ
ราคาเกือบเจ็ดล้านบาทนะครับจอดอยู่ในซอย
สภาพนี้มีรอยชนบริเวณกันชนด้านขวา
แล้วก็กระจกฝั่งขวาแตกร้าว
มีนายสุรัตน์อัดทิพย์อายุ สี่สิบแปด ปีนั้นเป็นคนขับครับ

ถูกรถจักรยานยนต์พุ่งชนทางด้านขวา
โดยนายสุรัตน์ได้นำภาพจากกล้องติดรถยนต์

ทางตำรวจยังไม่สรุปว่าฝ่ายใดนั้นผิด

แล้วก็สอบปากคำชายผู้บาดเจ็บก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปดูรถใหญ่เจอรถใหญ่กันบ้างที่นครปฐมครับ
บริเวณแยกไฟแดงเคหาการเกษตร
ถนนศาลายาบางฤษีขออภัยบางภาษีครับในอำเภอพุทธมณฑล

ชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกไม้ไผ่มาเต็มคัน
มีนายเจริญฝักสุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถพ่วง
ถูกไม้ไผ่ทิ่มเข้าไปในร่างกายเลยนะคุณ
บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายใน
ก่อนที่จะทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิต
และไม้ไผ่ยังแทงทะลุถังก๊าซเชื้อเพลิง
ทางกู้ภัยต้องเร่งฉีดน้ำเลี้ยงไว้
ป้องกันเหตุเพลิงไหม้ด้วยนะครับ
สอบสวนนายนบรินศักดิ์เพ็งโตวงคนขับสิบล้อบรรทุกไม้ไผ่
เปิดเผยครับว่าจอดติดไฟแดงอยู่
ก่อนที่รถบรรทุก สิบแปด ล้อจะพุ่งมาชนท้าย
แล้วก็ทำให้ไม้ไผ่ทะลุกระจกรถสิบแปดล้อ
แล้วก็ไปเสียบคนขับรถสิบแปดล้อจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ

กล้องวงจรปิดที่สามแยกไฟแดง
ก่อนที่จะสรุปคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ

บริเวณถนนสาย สามสามหนึ่ง ฝั่งขาเข้าพัทยาอำเภอพนัฐนิคม
พ่วงสิบแปดล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ไฟลุกไหม้ทั้งคันรถเก่งคันนี้นะครับ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตคาซากรถเก๋งสามคน
ทราบชื่อภายหลังคือนางนัชชาสมัยมาตรอายุหกสิบปี
นางสุรีพรธรรมทองอายุ หกสิบห้า ปี
แล้วก็เด็กหญิงอนัญญาสิทธิเดชาอายุสามขวบเท่านั้นครับ
สอบสวนนายสงกรานนาบรีคนขับรถคอนเทนเนอร์

พุ่งชนท้ายรถเก๋งจนเกิดไฟลุกไหม้
เนื่องจากถังก๊าซท้ายรถเก๋งแตกรั่ว
ได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ
ตนก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือคนในรถที่ติดอยู่ภายใน
แต่ก็ไม่สามารถช่วยไว้ได้ทันนะครับ
เนื่องจากไฟมันโหมลุกไหม้รุนแรงเหลือเกิน
จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวนายสงกราน
ดำเนินคดีในข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต่อไปนะครับ
เมื่อวานก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุดุในหลายพื้นที่
เพราะว่าแต่ละเหตุนั้นมีคนตายนะฮะ